คุณผู้ชมทีมข่าวของเราไปเห็นการให้สัมภาษณ์ของคุณสุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
แล้วก็การให้สัมภาษณ์เนื้อหามันน่าสนใจมาก
เลยอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังคือจะได้เห็นได้เห็นทิศทางของพักเพื่อไทยในตอนนี้
ในความพยายามที่จะตัดตั้งรัฐบาลให้ได้โหวตนายกรัฐมนตรีให้ผ่านเนี่ยค่ะ
ให้สัมภาษณ์กับทางรายการอิสรภาพแห่งความคิดไทยโพสต์นะคะ
ระบุว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เท่าที่คุยกัน
จะไม่มีของปลอมนะคะ ไม่มีตัวหลอกค่ะ
อยากให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมโหวตจบภายในรอบแรกเพียงรอบเดียว
และชื่อแรกที่เสนอเพียงคนเดียว
คือก่อนหน้านี้มีกระแสใช่ไหมว่าจะเอาตัวหลอกมาโหวตก่อนไหมล่ะ
เพราะว่าได้ครั้งเดียวนี่ไม่งั้นกลายเป็นยติซ้ำ โหวตซ้ำไม่ได้ ครับ
ไม่หลอกนะจะเป็นตัวจริงคนเดียวครั้งเดียวเอาให้ได้
แต่ว่าระหว่างนี้จนถึงวันโหวตนายก ถ้าประสานงานไม่ได้
ถ้ามันไม่ชัวร์ถ้ามันไม่ชัด อาจขอเลื่อนค่ะ
อาจขอเลื่อน จะเสนอในที่ประชุมให้เลื่อน เหรอครับ
แต่ส่วนตัวมองว่าประสานได้นะ น่าจะชัดเจนนะ
ไม่น่าจะถึงขั้นจะต้องไปขอเลื่อนเชื่อว่ายี่สิบเจ็ดกรกฎาคมจบค่ะ

การจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยตอนนี้คุณสุทินบอกว่าอยู่ในช่วงทางสามแพร่ง
ทางสามแพร่งหมายความว่ายังไงคุณผู้ชมลองฟังดูนะคะ
แพร่งที่หนึ่งคือแปดพรรคร่วมกอดคอกันยอมเป็นฝ่ายค้าน
เราไม่ทิ้งกัน ถ้าเราไม่ทิ้งกันเราก็ต้องเป็นฝ่ายค้านไปด้วยกัน
แต่ยอมรับว่ามันทุบความหวังดับฝันประชาชนเพราะผลการเลือกตั้งอยากให้เป็นรัฐบาล
เพื่อสกัดกั้นอีกฝ่ายไม่ให้เข้ามาเป็นรัฐบาลอีก
แพร่งที่สองค่ะคือแปดพักร่วมรัฐบาลกอดคอกันเหมือนเดิม
เช่น ถ้าสวบอกว่าไม่เอาก้าวไกล เดี๋ยวไปคุยกับสวว่าเอาก้าวไกลเถอะ
อยากให้ก้าวไกลปรับอะไรตรงไหนล่ะเดี๋ยวคุยกับก้าวไกลให้ ประสาน
เช่น เรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยากให้ก้าวไกลลดใช่ไหมอยากให้ลดยังไงล่ะ
ถ้าเขาลดให้แล้วโอเคใช่ไหมนี่อันนี้คือแพร่งที่สองนะคะครับ
แพร่งที่สามค่ะ คือถ้าคิดจะตั้งรัฐบาลเพราะคำนึงถึงประชาชนและผลการเลือกตั้ง
เมื่อหนึ่งไม่ได้ สองขอเป็นก็ต้องจำเป็นเดินหน้าเป็นรัฐบาลคือเพื่อไทยที่ได้อันดับสองใช่ไหม
ก็เป็นแกนนำแต่อาจจะต้องตัดก้าวไกลไปนะ แพร่งที่สามคืออาจจะไม่มีก้าวไกล โอ้
แต่ใช้คำแบบนี้นะคะคือคุณสุทินบอกว่าจำเป็นต้องสละน้องเพราะน้องไม่ลด
เงื่อนไขไม่ลดก็จำเป็นต้องสละ ถ้าไม่สละ ก็ต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
แล้วให้อีกฝั่งเป็นรัฐบาลแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ประชาชนที่สนับสนุนและลงคะแนนให้จะผิดหวัง
แพร่งแบบนี้ค่ะครับนี่ไงค่ะทีมข่าวของเราเลยบอกว่าฟังแล้วมันน่าสนใจมาก
ทีนี้คุณสุธินย้ำอีกว่า ตอนนี้ยังยืนยันอยู่ในทางสามแพร่งคือยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจ
ยังไม่ได้เลือกแพร่งใดแพร่งหนึ่งต้องฟังประชาชนฟังสังคมเพราะมันไม่ง่ายเลย
การจัดตั้งรัฐบาลรอบนี้ยากกว่าทุกๆครั้งที่ยากเพราะว่ารัฐธรรมนูญกำหนดให้สวร่วมโหวต
นายกรัฐมนตรีกับสสตรงนี้แหละที่มันยาก ข้อจำกัดนี้ไม่นานก็จบแล้วนะคะ
ส่วนจะตัดสินใจอย่างไร ถ้าต้องยอมเจ็บปวดเพื่อบ้านเมืองเดินได้ก็อาจจะเป็นทางหนึ่ง
แต่ถ้ากลัวความเจ็บปวดต้องรักษาบรรยากาศมันก็จะเป็นอีกแบบนึง
แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าเราจะทำให้จบเร็วที่สุด

ใช้คำนี้เจ็บแต่จบ
ถ้ากลัวเจ็บแล้วมันไม่จบก็ไม่มีประโยชน์
ใครจะเจ็บแล้วจะจบไหมต้องติดตาม

ตอนนี้ยังไม่เลือกก็เป็นทางสามแพร่งที่ฉายภาพให้เห็น
อีกหนึ่งคนที่น่าสนใจคือคุณจตุรนฉายแสงครับ
พี่มิ้วคุณผู้ชมครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
และเป็นอดีตหัวหน้าพักไทยรักไทยตำหนิติติงนะ
ทีมเจรจาของพรรคที่ไปนัดพูดคุยกับพลังประชารัฐ
และรวมไทยสร้างชาติโพสต์ข้อความทวิตข้อความ
เอาไว้แบบนี้ครับนายจตุรนฉายแสงทวิตข้อความประเด็นร้อนๆครับ
บอกว่าการหารือกับพรรคการเมืองต่างๆโดยหลักการก็เป็นสิ่งที่พึงกระทำ
แต่การหารือกับพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐ
ถ้าจะทำเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นและไม่อาจมีประโยชน์ได้เลย
ยิ่งถ้าจะพัฒนาไปถึงขั้นว่าร่วมรัฐบาลกับสองพรรคนี้
ยิ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรแม้แต่จะคิด
เนื่องจากพรรคการเมืองส่วนใหญ่ใน แปด พรรค
ต่างก็ประกาศชัดเจนในระหว่างหาเสียงเลือกตั้งว่า
จะไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับสองพรรคนี้

มาถึงวันนี้จะอ้างว่าเหตุการณ์เปลี่ยนไป

นายจตุรนมองว่าสองพรรคนี้คือเครื่องมือ
ในการสืบทอดอำนาจพระเด็จการมาตั้งแต่ต้น

ประชาชนปฏิเสธสองพรรคนี้อย่างชัดเจน

และประชาชนต้องการให้มีรัฐบาลประชาธิปไตย
รัฐบาลอันเป็นที่ยอมรับของประชาชน

จัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยก้าวไกล

มุมมองของคุณจตุรนฉายแสงครับ
มองของนักวิชาการหลายท่านก็น่าสนใจมากค่ะ
คือมีเวทีเสวนาวิชาการนะคะ
คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
หัวข้อก็คือวิเคราะห์การโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่สาม
และการจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไล่เรียงฟังดูท่านแรกนะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานรมิตกุล
อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อาจารย์บอกว่าถ้ามองสถานการณ์ตอนนี้
เพื่อไทยมีสองทางเลือก
เพื่อไทยต้องตั้งรัฐบาลที่มาจากแปดพรรคร่วมที่ตกลงกันไว้
ถือเป็นการเดินหน้าตั้งรัฐบาลของประชาชนได้สำเร็จค่ะ
การยอมรับเงื่อนไขของพักเสียงข้างน้อย
แต่ถ้าเลือกเส้นทางนี้เพื่อไทยเสียอำนาจการต่อรอง
เป็นการสลายขั้วพรรคฝั่งประชาธิปไตย
ส่วนก้าวไกลมีทางเลือกสองทางเหมือนกัน
เพื่อไทยมีทางเลือกสองก้าวไกลก็มีทางเลือกสอง หนึ่งคือ
ถ้าก้าวไกลยังคงยืนยันในการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง

ถ้าจะเป็นรัฐบาลพรรคก้าวไกลต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง
เช่น เปลี่ยนจากแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาเป็น
ปรับปรุงโทษที่เกิดจากมาตราหนึ่ง

อันนี้คือทางเลือกแรก
นะครับคือเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน ยี่สิบเจ็ด ล้านคน
ทางที่สองนะครับพรรคของฝั่งที่ได้สิบล้านเสียง
มาตั้งเงื่อนไข ต่าง
โดยเฉพาะยิ่งที่มีการยกระดับ
จากการเรื่องของถ้าแก้ไขมาตราหนึ่งสองจะไม่สนับสนุน
ก็กลายเป็นยกระดับเป็นไม่เอาพรรคอันดับหนึ่ง

เช่นเปลี่ยนจากการแก้ไขมาตราหนึ่ง
เป็นแก้ไขปัญหานะครับ

คุณผู้ชมคะด้านรองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลกณภูเก็ต
มนุยการหลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนา
คณะพัฒนาสังคมและยุทธศาสตร์การบริหาร

ถ้าเพื่อไทยข้ามขั้วในการจัดตั้งรัฐบาลนะ

อารมณ์ของมวลชนจะทวีความไม่พอใจ ครับ
จะเกิดการชุมนุมนอกสภา
ดังนั้นแนวทางของเพื่อไทยลำดับแรกคือ
ไปคุยกับสวก่อนสิ
ไปคุยกับสวก่อนเลย
แล้วต่อมาถึงจะไปคุยกับพักการเมือง
แต่มันต้องไม่ใช่พลังประชารัฐนะ
มันต้องไม่ใช่รวมไทยสร้างชาตินะ

อาจารย์เขามองว่าสิ่งที่เพื่อไทยทำคือ

แล้วคุยทั้งพลังประชารัฐ

ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่เอาก้าวไกลครับ เพื่อไทยน่าจะมีการดำเนินการเป็นขั้นตอน โดยลำดับแรกๆก็คือต้องไปเจรจากับวุฒิสมาชิกก่อน เพื่อที่จะไปดูว่าจะสามารถโน้มน้าววุฒิสมาชิกให้มาสนับสนุนได้สักกี่เสียง แต่คราวนี้เนี่ย
ทำข้ามขั้นตอนที่พึงจะเป็น มุ่งตรงไปหาพรรคการเมืองเลย
ทั้งที่รู้อยู่แล้วนะครับว่า

ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรโอลานถิ่นบางเตียว
อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์

เพื่อไทยคุยกับก้าวไกลอีกสักรอบไหม

กลัวว่าแหมมันจะไหลเวลาไปเรื่อย

เดี๋ยวตำแหน่งนายกจะตกที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรอก
ผมกลัวว่าอำนาจจะไหลต่อไปเรื่อย
อย่างเช่นแคนดิเดตทั้งหมดของเพื่อไทยไม่ผ่านสักคนหนึ่ง
ซึ่งมันนี้อันตรายมากนะถ้ายื้อกันอย่างนี้
เพราะในท้ายที่สุดบรรทัศน์ที่มันผิดปกติ
จะทำให้แคนดิเดตนะครับของพรรคเพื่อไทยไม่ผ่านสักคนหนึ่ง

ซึ่งแปลความว่ามันจะไหลจนไปถึงพลเอกประวิตรได้ จริงๆแล้วมีอาจารย์อีกหนึ่งท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะก็บอกว่าการที่เพื่อไทยไปคุยกับพรรคขั้วตรงข้ามเหมือนกับเป็นเงื่อนไขที่จะไป